พูดถึงการเลือกตั้ง หกหก ครั้งนี้คุณผู้ชมฮะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าปรากฏการณ์ก้าวไกลและพิธานี่มา
แรง เราจะเห็นตามหัวเมืองใหญ่ๆ แล้วก็ในกรุงเทพมหานคร อ่าใช่ อืม ค่ะ ใช่
แล้วถ้าไปพื้นที่ที่มีบ้านใหญ่ มีบ้านใหม่อย่างชลบุรีล่ะค่ะ
จะเป็นยังไงพิธาเอาอยู่หรือเปล่า

คืออันนี้ คงจะมี festival music festival
แล้วคุณพิธาก็คงจะไปแวะไปอย่างนี้ใช่ไหมพี่เข้าใจถูกไหม
ตอนแรกเห็นก็นึกว่าวันไหลยังไม่จบ
คุณผู้ชมแต่นี่พฤษภาแล้วมันไม่มีวันไหลแล้ว
แล้วนี่คือยังไงมันงาน นี่คือด้อมส้ม เขาเรียกกันด้อมส้ม เฮ้ย หรอ
เป็น เอฟ ซี อย่างนี้เหรอ เป็นหัวคะแนนธรรมชาตินะ
ที่เขามารอเจอพักเก้าไกลและคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
คือที่ตั้งใจมารอไม่ได้มีคอนเสิร์ตอะไร

เขาบอกว่าคุณพิธานะก็ปราศัยกับกลุ่มคนรุ่นใหม่
บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของพิธาหรือก้าวไกล
แต่เป็นเรื่องของคนทุกคนอยากให้ทุกคนออกไปใช้สิทธิ
แล้วตอนนี้คนที่เป็นด้อมส้มหรือว่าแฟนคลับของพักเก้าไกลเขาจะมีนี่
ช่วงกลางคืนนะจะเปิดมือถือเปิดแฟลตเลย
ราวกับว่าเป็นศิลปินเกาหลีอะไรแบบนี้
แล้วคุณพิธาก็บอกด้วยว่าอยากจะให้ทุกคนออกไปใช้สิทธิ
เลือกคนและพักที่คุณต้องการให้ไปเปลี่ยนแปลงประเทศไทย
ไม่ให้เหมือนเดิมครับ อันนี้จากก้าวไกลมาดูเพื่อไทยบ้างดีกว่า
หลังจากคลอดบุตรชายคนล่าสุดมาได้แค่สองวันครับ
คุณผู้ชมคุณอุ้งอิงแพทองทานก็ มาแถลงนะ
แถลงความพร้อมในการลุยหาเสียงเลือกตั้งทันทีเลย
คุณแพทองทานบอกว่าหลังจากนี้พักจะให้ไปลงพื้นที่
หรือขึ้นเวทีปราศัยที่ไหนเธอพร้อมเสมอ
เธอบอกว่าฟิตแล้วแข็งแรง จนพี่สาวอย่างคุณเอมพินทองทายังโพสต์
ชมน้องสาวเลยว่านี่เธอคือที่สุดจริง
นับถือความที่มีหัวใจเข้มแข็งและสู้มากครับ
ท่าน เมื่อกี้คำแรกเลยลงมาถามเลยว่า ตอนแรกเนี่ยอิงเข้ามาเจ็บท้องตั้งแต่